วันนี้เป็นการทำงานวันแรกของใครหลายคนรวมทั้งคณะรัฐมนตรีด้วยนะคะ
ซึ่งวันนี้คณะรัฐมนตรีค่ะซึ่งเป็นคณะรัฐมนตรีชุดที่สี่
ถ่ายภาพหมู่ร่วมกันที่หน้าตึกไทยคู่ฟ้าธรรมเนียบรัฐบาลนะคะ
ก่อนที่วันนี้จะมีการประชุมคณะรัฐมนตรีด้วย
ได้รับผลกระทบจากการปรับขึ้นเงินเดือนข้าราชการพลเรือนเมื่อครั้งที่ผ่านมาค่ะ
ติดตามรายละเอียดจากคุณระพีพันธ์เรือนศรีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากธรรมเนียบรัฐบาลค่ะ
นายกรัฐมนตรีได้แต่งเพลงที่ชื่อเพลงว่าสะพานนะคะ
ให้กับคณะรัฐมนตรีเพราะทั้งตัวเองและคณะรัฐมนตรีเปรียบเสมือนสะพาน
ที่จะนำพาประเทศก้าวแม่น้ำอันเชี่ยวกราก
และพาประเทศไปสู่จุดหมายที่มั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนค่ะ
พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี
นำรัฐมนตรีที่ได้รับพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมแต่งตั้ง
ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีจำนวน สิบสอง คน
และคณะรัฐมนตรีชุดเดิมถ่ายภาพหมู่ร่วมกันบริเวณด้านหน้าตึกไทยคู่ฟ้าทำเนียบรัฐบาล
ก่อนเป็นประธานการประชุมคณะรัฐมนตรี
โดยนายกรัฐมนตรีกล่าวทักทายสวัสดีปีใหม่กับสื่อมวลชน
พร้อมทั้งบอกว่าได้แต่งเพลงใหม่มอบให้คณะรัฐมนตรี
ชื่อเพลงว่าสะพานที่มีความหมายว่าตัวเองและคณะรัฐมนตรีพร้อมจะเป็นสะพาน
นำพาประเทศก้าวข้ามแม่น้ำอันเชี่ยวกลาก
ทำงานเพื่อให้ประชาชนพาประเทศชาติไปสู่จุดหมายที่มีความมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืน
ด้านนายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีกล่าวว่า
กรณีที่สภานิติบัญญัติแห่งชาติระบุอาจมีการเลื่อนเลือกตั้งออกไปเป็นกลางปี สองพันห้า
เพราะต้องพิจารณากฎหมายจำนวนมาก
เป็นเรื่องที่ต้องใช้เวลาในการอธิบาย
เพราะหากพูดตอนนี้อาจเกิดความเข้าใจผิด
แต่ยืนยันว่าทุกอย่างยังเป็นไปตามรถแมทเหมือนเดิมที่กำหนดไว้

รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศกล่าวว่า
หากจำเป็นต้องมีการปรับเลื่อนรถแมพ
ส่งผลทำให้การเลือกตั้งล่าช้า

ก็ไม่ส่งผลกระทบต่อความเชื่อมั่นในสายตาของต่างชาติ
เพราะส่วนใหญ่เข้าใจและรับรู้ถึงพัฒนาการ

ก็เปรียบเสมือนเป็นสัญญาประชาคมว่า
ไทยกำลังเดินหน้าไปตามขั้นตอนของกระบวนการตามปกติ

กับการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของประเทศ
เพื่อให้ทุกอย่างเดินหน้าต่อไปได้
คือเตรียมพิจารณาหลักเกณฑ์และวิธีเยียวยาให้ทหารและตำรวจ
ผู้ได้รับผลกระทบจากความเหลื่อมล้ำของอัตราเงินเดือน
จากการปรับขึ้นเงินเดือนของข้าราชการพลเรือนครั้งที่ผ่านมา
และการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติจราจรทางบกที่มีสาระสำคัญ
คือแก้ไขเพิ่มโทษผู้ที่เมาแล้วขับขี่ยานพาหนะและเด็กแว้นค่ะ
และในช่วงบ่ายของวันนี้นะคะที่ทำเนียบรัฐบาล
ก็จะมีการออกกำลังกายประจำสัปดาห์

ส่วนนายกรัฐมนตรีจะร่วมออกกำลังกายได้หรือไม่

เพราะขณะนี้ยังไม่มีความชัดเจนค่ะ

รายงานสดจากทำเนียบรัฐบาลค่ะ